มาดูเรื่องของโต้งบ้างฮะท่านผู้ชมครับ โต้งตาคลีอันนี้ผมเรียกเอง
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะเขาชื่อโต้งเขาถูกยิง เขาก็โพสต์คลิปเรื่องราวเหตุการณ์
เขาอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ต้องห่วงเขานะ ปืนมันลั่น
แต่ทีนี้พอเพื่อนเข้ามาเห็นคลิปนี้เขาบอกว่าดูจากคลิปอะไรแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่ปืนลั่นแล้วล่ะนี่มันตั้งใจยิงกันเนี่ย
แต่ทีเนี้ยคนที่ยิงเขาเนี่ยเป็นแม่เขาไงใช่
โต้งก็พยายามบอกว่าถ้าใครไม่ใช่คนในครอบครัวผมอย่ามายุ่ง
แต่คนก็เลยไปบอกว่าแล้วคุณจะโพสต์คลิปทำไมในโลกโซเชียล
งานมันเข้าตัว งานมันงอก คุณโพสต์ทำไม
เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนครับท่านผู้ชมครับ
แม่ อย่าถามอย่างนั้น มึงจะทำอย่างนั้นไม่ได้ อย่าทำอย่างนั้น
อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยว มึงอย่าทำอย่างนั้น
กูจะไปหาเขากับมึงไอ้ดามอยู่บนบ้านเนาะเขาจะมา

เฮ้ยเฮ้ย ต้นพากูส่งโรงพยาบาลไอ้ต้นกูโดนยิง พากูส่งโรงพยาบาลหน่อยกูโดนยิง กูโดนยิง กูโดนยิงเร็วเข้า กูส่งโรงพยาบาลหน่อยเข้าเอวเข้าเอว
แล้วจะให้กูไปยังไง ไอ้ให้อย่าพากูไปก่อนก็ได้ ไปโรงพยาบาลตะคีก่อน ไปที่ไหน
แต่คลิปที่เขาอัดอยู่ตลอดบังเอิญกล้องมันกดต่ำ
มันก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ข้างหน้าใช่ไหมได้ยินแต่เสียงเนี่ยนะครับ
ก็เอาเป็นว่าเสียงที่ผู้ชายในคลิปก็คือโต้งเนี่ยที่เขาคุยด้วยผู้หญิงนั่นคือแม่เขา
เหมือนกับมีปัญหาอะไรกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแม่อยากจะให้พาไปไหนสักอย่างหนึ่งจะไปหาลุงคนนึงแต่โต้งก็ไม่พาไป
แม่ก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายนะโต้งพยายามบอกอย่าทำ
แม่ก็เถียงกันจนมีเสียงปืนดังขึ้น แล้วก็มีคนพาโต้งไปส่งโรงพยาบาลนะฮะคลิปก็ตัดจบไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกพฤศจิกายนนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วโต้งคนเจ็บก็ไปโพสต์คลิปและภาพของตัวเองขณะที่อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์
ระบุข้อความฝากถึงทุกคนว่าเป็นเหตุการณ์ปืนลั่นขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะไปหมด โดยบอกว่าโต้งเนี่ยเขาเป็นสารวัตรกำนันนะ
แต่ไม่น่าจะใช่ปืนลั่นหรือเปล่าถูกยิงหรือเปล่าคนที่ยิงก็คือแม่ของโต้งซะด้วย
โต้งก็เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวผมอย่ามายุ่ง
แต่คนที่เห็นคลิปบอกว่าถ้าไม่อยากยุ่งโต้งก็ลบคลิปไปซะ

วันนี้ทีมข่าวทรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่นะฮะไปที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
เหตุการณ์ในคลิปเราได้คุยด้วยแล้ว
อันนี้คือยายของโต้ง แม่ของคนยิง
เล่าให้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราฟัง
แล้วเราเจอแม่ด้วยแม่ของโต้งที่อยู่ในคลิปที่ได้ยินเสียงนะฮะ
ตัวแม่ของโต้งเนี่ยชื่อนางศรีนวลสุขเสริม
ชื่อเล่นชื่อออสนะฮะมีตำแหน่งเป็นรองนายกเทศบาลตะบนช่องแคร์
ส่วนในโต้งคนเจ็บชื่อนายทรงยศสุขเสริม
เป็นสารวัตรกำนันตำบลช่องแคร์
นะเอานางศรีนวลก่อน
นางศรีนวลบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดจากการที่

แม่ของโต้งเนี่ยบอกว่ามีปากเสียงกับโต้งเพราะจะให้โต้งขับรถพาไปหาพาไปเอาเงินกู้กับในทุนที่สิงห์บุรี
ต้องเอามาใช้จ่ายเรื่องธุรกิจที่โต้งนั่นแหละ เอาของแม่ไปทำแล้วไม่รับผิดชอบ
แล้วมันก็เกิดปัญหาเรื่องการเงินแต่โต้งไม่ยอมขับรถไปให้
ก็เลยขอให้แฟนของลูกชายไปส่งให้แทน
แต่ลูกกลับบอกว่าอย่ามายุ่งกับแฟนของลูกอะไรประมาณอย่างนี้
แม่ก็เลยเสียใจน้อยใจหลังจากนั้นนางศรีนวลบอกว่าก็เดินร้องห่มร้องไห้ออกจากบ้าน
ไปที่บ้านของแม่ของตัวเองก็คือนางน้อยก็คือเป็นยายของโต้ง
เพื่อจะไปขอให้น้องสาวช่วยขับรถไปให้แทน
ระหว่างนั้นลูกชายขับรถกระบะตามมาแล้วเรียกให้เธอขึ้นรถ
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นตามคลิป
สุดท้ายเธอบอกว่าเธอระงับอารมณ์ไม่อยู่เธอยอมรับนะฮะ

ใช้ปืนขนาดเก้ามมเป็นปืนบาเรตต้ายิงใส่ลูกชายสามนัด
กระสุนเนี่ยเข้าที่ลำตัวกับขาซ้าย
เอารถเอาลาออกไป ไม่เคยมีเงินเข้าบ้าน แม่ต้องขายรถใช้หนี้น้ำตาซึม หยดหยาดเหงื่อทั้งนั้นเอาธุรกิจเราไปเนี่ยเราไม่เคยตรงเลยเดี๋ยวสามเดือนสองเดือนเขาโทรบอกมาแล้วว่าไม่ได้ใช้หนี้ แล้วลูกได้เมียคนนี้มาไม่เคยช่วยเหลือเจือจานอะไรเลยแล้วเงินนะริบหมดบัตรเป็นรองนายกก็เก็บไว้สองปีไปกดเงินใช้เอง

แปะเสียโต้งบาดใจไหม
ว่าแม่เนี่ยรักษาโรงพยาบาลจิตเวช กินยาจิตเวช
พยายามทำให้แม่บ้าถามเขาก็ด่าถ้าให้แม่บอกตรงตรงอะคำว่า
มันใช่ไหม วันนี้ที่แม่ต้องพูดด้วยน้ำตาเนี่ยน้ำตาของคนเป็นแม่
คนเป็นแม่เนี่ยถึงต้องการให้ให้สังคมเข้ามาช่วย
ช่วยถามหน่อยว่าทำไมทำกับแม่แบบนี้
ขณะที่นางน้อยนะฮะนางน้อยนี่คือแม่ของนางศรีนวล

บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าแม่ลูกคู่นี้เขามีปัญหากันมาตลอด
ก็คือเรื่องของธุรกิจที่แม่ยกให้โต้งดูแล
แต่โต้งก็ไม่รับผิดชอบนะมันก็เลยมีปัญหาเรื่องการเงิน
แล้วก็ไม่ดูแลแม่ด้วยนะ มีปัญหาอีกหลายอย่างนะฮะ

เขาก็มีปัญหากันเรื่องไอ้สะพ้ายเขาไม่ถูกกัน
อยู่สะพ้ายไปเขาทำบัญชีเองแล้วเงินไม่มาถึงลูกแม่มันสองสาม

แต่เจ็ดแสนเนี่ยอีเมียทำแล้ว
โป้งใส่บัญชีไว้นอนในกระเป๋าไอ้โป้งหลับ
จะกดออกไปให้ใครล่ะไอ้ส้มก็ไม่รู้หรอก
นี่มันตรงนี้แล้วตังค์ถึงไม่มีให้แม่
แล้วไม่มีส่งรถรถจะต้องถูกยุบรถน่ะ
มาแจ้งตำรวจที่โรงพักว่าแม่น่ะบ้าเป็นจิตเวชนี่
ไปหาตำรวจแล้วตำรวจเขาก็มาสืบถามดูว่ามันมีจริงไหมล่ะ
มันไม่มี นี่มันเครื่องตรงนี้นะ
เขาก็ถามว่าโอ้โหอยู่แค่นี้ทำไมยิงไม่ตาย
สามสามนัดเลยนะมันไม่ตายแล้วก็มันไม่ตั้งใจมันจะสอน
ให้มึงกลับใจซะนะมึงกลับใจแล้วมาอยู่กับแม่สมบัติแม่มีเยอะ
ประมาณว่าแม่ยกธุรกิจให้ลูกดูแล ลูกก็ดูแลธุรกิจ
แต่ไม่เคยมาให้เงินให้ทองแม่เนี่ยฮะมันก็มีปัญหามาตลอด
เราก็พยายามติดต่อไปทางในโต้งนะครับแต่ว่าเขารับโทรศัพท์
แต่บอกว่าอยู่ที่อื่นไปทำธุระอยู่แล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับมา
จะมาให้สัมภาษณ์เนี่ยแต่ถึงเวลานัดหมายไม่ได้มา
เป็นว่าถ้าโต้งอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
เดี๋ยวให้คุณติศักดิ์ไปคุยด้วยนะครับส่วนเรื่องของคดีสพตาคลี
บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ว่าในโต้งคนเจ็บเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งความเพราะว่าแม่เขาเป็นคนยิง
ค่ะ อ่าทางคดีอาญาเนี่ยมันมีความผิดแต่ถ้าเป็นกรณีของคนในครอบครัวเนี่ย
อ่าก็สามารถที่จะยอมความกันได้ถ้าไม่ต้องการแจ้งความ
ถือว่าเป็นเรื่องในครอบครัวอืมนะฮะแต่ตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำทั้งคู่ไปแล้ว
ไม่ได้ลงบันทึกประจำวันอะไรเพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดกัน อืม อ่า